จ๊ะทนเอาหน่อยนะช่วงนี้อากาศมันร้อนแต่เดี๋ยววันนี้ฝนตกแล้ว
เป็นเจ้าของฟาร์มแพะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้ตอนบนของประเทศไทยอากาศร้อนนะคะแต่ว่าวันนี้ล่ะค่ะ
จะมีโอกาสเกิดฝนตกลงมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศด้วยแต่ขณะเดียวกัน
ภาคใต้ของประเทศไทยก็มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นตกมากที่สุดถึงร้อยละสี่สิบนะคะ
มาดูกันค่ะว่าพื้นที่ไหนจะเจอกันมากหน่อยเห็นไหมคะว่าปื้นสีเขียวสีส้มเนี่ยนะคะ
ก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นว่าปกคลุมบริเวณอ่าวไทย
บริเวณฝั่งอันดามันรวมถึงภาคใต้หลายพื้นที่นะคะปัจจัยนั่นก็คือเรื่องของลมนะคะ
จะมีทั้งลมตะวันออกมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ขณะเดียวกันนะคะ
มีห่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ใกล้ใกล้นี่ค่ะเพราะฉะนั้นบริเวณที่อยู่ใกล้เขตความร้อน
ก็คือจุดนี้แหละค่ะที่จะมีฝนเกิดขึ้นถ้าดูจากโมเดลแล้วนะคะจะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า
มีพื้นที่ไหนบ้างตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะจากการคาดการณ์รายวัน
วันนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ
ส่วนภาคกลางอากาศร้อนจัดนะคะ
มีฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่บริเวณตอนกลางเช่น

ขณะที่ภาคตะวันออกตกแถวชนบุรี
และตาดด้วยรวมถึงปราจีนบุรีนะคะ
ขณะที่ภาคตะวันออกภาคอีสาน
ยังคงมีประปรายคลื่นบนทะเล
มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เรื่องของคุณภาพอากาศก็ดีพอสมควร
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ในช่วงบ่ายช่วงเย็นเช่นกัน

ถือว่าเป็นโอกาสในการหยุดยั้งเชื้อด้วยค่ะ
ส่วนใครที่เป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
ต้องเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะแบบนี้นะคะ
ก็ต้องดูแลเรื่องโรงเรือนไม่ให้ร้อนเกินไป
ถึงแม้ว่าแพะจะเป็นสัตว์ทนร้อนได้ก็ตาม

ดูเหมือนว่าจะได้เวลาไปรีดนมแพ้แล้วนะคะ
ไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ